ช่วงที่ผ่านมาเนี่ยสิบเจ็ดวัน

ทีนี้พอหลังจากเสร็จสิ้นภารกิจแล้ว
ไปดูอีกหนึ่งอิริยบทสบาย
ดูลูกคอของท่านผู้ว่านโรงศักดิ์กันบ้าง
เพราะว่าเมื่อวานนี้ช่วงค่ำเขาก็มีงานเลี้ยงสังสรรค์
แล้วผู้ว่าก็จับไมค์ครวนเพลงเชียงรายรำลึกนะคะ
ที่เวทีโรงแรมแม่โขงเดลต้าแม่สาย
แล้วก็มีกองทัพนักข่าวเนี่ยโอ้ยเป็น เอฟ ซี ค่ะ
ปรบมือให้กำลังใจเดี๋ยวไปฟังเสียงท่านผู้ว่ากันเลย
นะคะ
เรายิ่งซบกัน ดวงจันทร์คล้อยตาม
คืนนั้นยังจำ ฟ้าฟ้าราตรี

รงศักดิ์นะครับเมื่อวานจริงว่าร้องหลายเพลงร้องหลายเพลง
ก็เป็นบรรยากาศผ่อนคลายเพราะว่าถือว่าทำงานกันมาหนัก

ผู้ว่าก็อย่างที่บอกพอเป็นผู้ว่าพยาวแล้วภารกิจต่างนี้
ก็ต้องเริ่มดำเนินการเริ่มสะสางกันอย่างเต็มที่
แต่ว่าถามว่าผู้ว่าเชียงรายตัวจริงตอนนี้นะครับ
ก็ทำงานเต็มที่เหมือนกันเพราะว่ามีการที่จะเชิญ
หน่วยงานที่เกี่ยวข้องหรือว่าเชิญภาคประชาชน
ในวันที่ สิบสี่ แล้วก็ สิบห้า กรกฎาคมนี้คือวันเสาร์อาทิตย์นี้
ขนาดเปิดรับอาสาสมัครไม่เท่าไหร่นี่คนสมัครเป็นพันแล้ว
ก็คือตั้งแต่ทางปากถ้ำไปจนถึงน่าจะช่วงประมาณโถงหนึ่ง